ติดตามรับชมข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
นายกรัฐมนตรีนำประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ
รวมใจเป็นหนึ่งแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล

เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมภรรยานำข้าราชการ

ภาคเอกชนและประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ

ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด

โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถวายพระพรว่า

ที่ใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาท

ทำความดีด้วยหัวใจตลอดจนทรงส่งเสริมการศึกษา
และการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ
เพื่อความเป็นอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนของอาณาประชาราช
พระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาท
สถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของปวงประสบนิกรไทยตลอดไป
นายกรัฐมนตรีและผู้เข้าร่วมพิธียังร่วมการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
และรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
ด้วยการร่วมขับร้องบทเพลงสะดุดีจอมราชาโดยพร้อมเพลียงกัน
และพร้อมต่างร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
ท่ามกลางแสงเทียนที่สว่างสวัยทั่วทั้งท้องสนามหลวงครับ
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่ท้องสนามหลวงนะคะ มีขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เริ่มจากพิธีทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและสมเด็จพระวรรณรัฐ
เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ขณะเดียวกันองค์คมนตรีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ประธานสารดีกาส่วนราชการในพระองค์
ประธานองค์กรอิสระประหลัดกรุงเทพมหานคร
หลัดทุกกระทรวง รัฐวิสาหกิจ และประชาชนกว่า สามพันห้าร้อย คน
ร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นนะคะโดยได้อัญเชิญพระพุทธรูป
พระพุทธพระบรมมหาจักรีศรีภูมิพลมหาราช
และนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์
หลังจากนั้นสมเด็จพระราชาคณะคณะพระราชาคณะพระสงฆ์และสามเณร
ส่วนบรรดาข้าราชการค่ะได้กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ
เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน
ขณะเดียวกันนะคะหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ได้ถวายพันธุ์พุ่มศักระหน้าพระฉายลักษณ์ค่ะ
ขณะที่ประชาชนทั่วไปได้หลั่งไหลมาสักการะและเวียนเทียม
รอบพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาที่ท้องสนามหลวงเป็นครั้งแรกพร้อมทั้ง ห้ายุคตั้งแต่สมัย ทวาราวดีถึงรัตนโกสินทร์นะครับเพื่อความ
เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในโอกาสพิเศษวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ